สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ คอยให้ข้อมูลครับ ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยศิริจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
ก่อนอื่นติดตามวิทยา

ปล้ำเสียบรัดแทง เขาคือก้าวเด้ง

ครับมวยคู่แรกของเราเปิดหัววันนี้นะครับ

ชนะ สี่สิบสาม แพ้ สิบแปด ครั้ง

ชาติพิชิตสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

สลาตันโตโยต้าระยอง
ชื่อรุ่งขวัญมะนาวหวาน

ชนะ สามสิบเจ็ด แพ้ สิบหก ครั้ง
สันเพชรนำแสงก่อสร้างยกที่สี่ที่เวทีมวยลุมพินีครับ

เดี๋ยวดูชกไปชกมาจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดหรือว่าจะขมคอนะ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีบนเวทีนะครับ
อาจารย์ยศพลกุมลนันท์ครับ

รายนี้กรรมการน้ำดีอีกคนหนึ่งจากราชดำเนินนะครับ
คู่นี้อย่างที่เรียนไปซัดกันแล้วสามรอบพี่ชัย
แดงชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับ

แดงมวยเข่าครับฝ่ายแดงครับก้าวเด้ง
เป็นมวยจังหวะเตะเข่าปั้มตีรุนแรงครับ
ครับมวยต้องบูครับสลาตัน
บูเดินต่อยหมัดแทงเข่า
แม่ก็ตั้งแต่ยกแรกแล้วครับอย่ากระพริบตานะครับ

วันนี้ห้ามพลาดนะครับคู่เอกนำรายการที่สำคัญมากๆนะพี่ชัยนะ
ระหว่างพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่กับเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิม

มวยไทยนี่ถือว่าเป็นทั้งศาสตร์และก็ ศิลป์นะ พี่ชัยนะและ ศิลป์ครับ
ว่ากันว่าเป็นศาสตร์ของแผ่นดินศิลป์ของประเทศครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไหว้ครูบนเวที
รูปร่างช่วงชกนี่สูสีเลยครับ
ฝ่ายก้าวเด้งนี่สูง ร้อยหกสิบ เซน
ฝ่ายสลาตันนี่สูง ร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรครับ
มวยคู่นี้เข้าตำราวัวเคยค้าม้าเคยขี่นะครับอย่างที่เรียนไป
เจอกันจนจำกลิ่นกายกันได้แล้วครับวันนี้
ไม่ต้องดูเชิงไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะนะครับ
มุมแดงนี่มีคุณสุนทรเพชรเลื่อนครับมาถอดมงคลให้นะครับ
ขณะน้ำเงินนี่มีคุณโหน่งนรงป้องทัพไทยครับ
ดูการบริกรรมคาถาพี่ชัยเดี๋ยวดูแล้วของใครเหนียวกว่ากัน
ใครจะเหนียวกว่า ใครจะขังกว่า
นั่นน่ะสิ

เปิดหัวคู่แรกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาจี๊ดจ๊าดนะครับ

ประเภทเหนื่อยช้าหายเร็วแล้วครับ

ทั้งสองคนทั้งคุณเอกคุณชัยบอกว่าอีกคนเป็นมวยบู๊อีกคนมวยเข่า

จะเป็นมวยถอยเนี่ยหายากจริงๆ

แดงสูงกว่าสองเซนเองหนึ่งร้อยหกสิบน้ำเงินห้า

น้ำเงินสลาตันโตโยต้าระยอง
คู่นี้เจอกันมาสามครั้งแดงชนะสองแพ้หนึ่ง

เป็นสุดยอดมวยอีกคู่หนึ่งครับ

ที่ชื่นชอบในความถูกต้อง
ต้องมาครับมาที่ไทยรัฐทีวีครับ

ผู้จัดคือโปรโมเตอร์ทรงชัยครับ
กับยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้ครับ

นำมาออกทีวีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามชมนะ

หลายหมื่นเงินแสนเลยนะย้ำอีกทีหนึ่งแดงเก้าเด้งสุจีบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงินสลาตันโตโยต้า
ที่จะขึ้นมาเป็นมวยเอกมันมาจากชุดแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม ชุดมรดกประมาณร้อยปอนด์ร้อยปอนด์เศษ
ต้องคัดต้องเน้นอย่างดีเลยนะครับโดยทีมงานวันทรงชัย ขอบคุณทางคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลครับคุณไพร
ปัญญาลักษณ์นะครับสนับสนุนกรรมการมาทำการตัดสินจากวิทยาราชดำเนิน และวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณศิลเดชสุวรรณครอดีต
อดีตในสนามมวยวิกแอร์ราชดำเนินนะครับ
แล้วก็เป็นสนามมวยศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย
วันนี้ขึ้นมาเป็นประธานในการมอบเข็มขัดผู้นำรายการด้วยนะ

โดยเฉพาะคู่เอกนี่ค่าตัวรวมกันนี่เหยียบแสนกว่านะ

วิทยากับเพชรเมืองชน

และเป็นการชิงแชมป์เส้นที่สามของไทยรัฐด้วยนะ สบาย
ต่อจากปากกาเหล็กนะครับแล้วก็เด่นเกียงไกร

แต่ว่าตอนนี้ดูคู่แรกก่อนนะครับ

ชกในรายการเงินล้านบรรดาพี่น้องแฟนมวยรู้จักดีครับ

เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาครับ

โดยคุณศิลเดชสุวรรณคร

ก็เน้นย้ำเรื่องของกรรมการนะครับในยกสุดท้ายพี่ปะ
อย่ามาเต้นเยอะประมาณสองนาทีอย่างที่ผ่านๆมานี่
จะไม่อยากให้เต้นแล้วอยากให้เข้าทำนะครับ

คุณมาเต้นเอาไปเต้นที่บาร์ที่ผับ

ถึงจะมีคะแนนแหม่แข้งขวาเตะแล้วเห็นไหม

แรกนะยังอีกยาวอีกไกล เพิ่งต้น
ต้นเองเพิ่งแหมถ้าเป็นร้อยเมตรนี่เพิ่ง

ยังมีออกอาวุธอาวุธกันปะปลายครับอ่า

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ ยศพลสุกุมลนันท์นะครับให้คะแนนสามคนอาวุธสุขมีนรงค์ธนจันทร์แล้วก็ชนละทีอุศมานีนะครับ ไปบนเวทีนะครับนี่เป็นการแข่งขันหรือว่าการชกในยกที่สองแล้วก้าวเด้งสุกีบะหมี่เกี๊ยวแดงหนึ่งร้อยสี่น้ำเงินสลาตันโตโยต้าระยอง น้ำเงินสูงกว่านิดนึงเอ่อเกงสีแดพี่บุ๋มด้วย งสูงกว่านิดนึงครับแต่
น้ำเงินนี่เปิดเกมแล้วแข้งดีเลยแข้งขวานี่ใช้ได้เลยนะครับน้ำเงินสลาตันเกี่ยวล่างก่อน ซ้ายสวยเลยครับขวาคืน
ต้น เกม ต้องต้อง ดูกันยาวนานครับต้นเกมขวาเจอขวาชกกันยากนิดนึงต้องขยับเข้าหาต่อยกับใครนี่ถอยหลังหกล้มครับฝ่ายน้ำเงินนี่สลาตันจังหวะได้ มวยขวาเหมือนกันมันทันกันเนี่ยพี่เปียพี่ปาก

ลุ้นกันที่วงใน อ้าวว่ากันใหม่ครับกลางเวที กอด ปั้มแล้วต้องตีครับ ถ้าไม่ตีนี่ต้องแยกแล้ว ยัง โหนไม่ลงครับ
ไปหายใจลดต้นคออย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์ไง

สับศอกสั้นเลยลูกแบบนี้น่ากลัว
แตกเลยนะครับลูกแบบนี้อันตรายมาก
ยังไม่แตก ถ้า ถ้าโดน แล้วแตก ยังไม่แตก นะถ้า โดนเนี่ยแตกแน่
เกมเริ่มค่อยๆสนุกครับแข้งขวาสาด

แม่คู่นี้เล่นกันแบบนี้เนี่ย
โอกาสนี่แตกนับน็อกนี่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ

ก็เรียกว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ชกกับใครต้องลงทุนตลอดครับ หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยอยู่แล้วนะ
ลงแล้วนี่จะได้คืนหรือเปล่าทุนมันต้องดูเกม

แข้ง ขวา สาด ขวาสวยครับ แข้งนี้
แม่ถ้าไม่ติดกาดนี่ก้านคอเลยนะครับแข้งนี้ขยับแล้ว

เป็นผลงานของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ชื่อนี้แล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยเห็นมีรายการใหญ่จะขึ้นอีกนัดหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดครับ
พบกันที่ราชดำเนินไปดูว่าคู่สุดยอดมวยไทยจริงๆนะครับ
นั่นคือธนนชัยครับกับแสงมณีต่อกับคืนสองปอนด์นะครับธนนชัยต่อ
มีนานะไม่ใช่สามสิบเอ็ดเมษายนนะท่านผู้ ชมปลายเดือน นี้ แล้ว สัปดาห์นี้แล้ว อ่ามีนามีนา มีนาอ้าวเอา
ครับเกมบนเวทีตอนนี้เริ่มสนุกครับ
โอ้น้ำเงินนี่ลงทุนเยอะเลยนะครับเนี่ย
พยายามแทงต้นขาก่อนนะครับแล้วก็พยายามจะเตะขวาใช้จังหวะตัวเองครับ
ถอยหลังหกล้มอย่างพี่ป่าบอกเลยครับเปิดเกมตลอด
เกงสีแดงเนี่ยรอจังหวะสองอยู่เด้าเด้งขวาสวยเลยแข้งนี้
อยู่ที่พละกำลังปลายอันนี้สำคัญ
ตั้งรับคอยโต้คอยสวนหมดแรงหรือเปล่าครับ
เนื้อนมไข่ขาดไม่ได้นะครับเก้าเด้ง
อ่อนนมอ่อนเนื้ออ่อนไข่นิดเดียวเรียบร้อยเลย
ทีมงานของคุณสุนทรนี่ซูจิบะหมี่เกี้ยวมากันแน่นนะครับ

รอจังหวะสองอยู่นะครับเก้าเด้ง
รอชนะมาแล้วสองครั้งแพ้หนึ่งวางแข้งขวากินฟรีไปแข้งหนึ่ง

พละกำลังนี่ถ้าจะเหลือเฟือเลยนะสลาตันเนี่ย
ดูการโยกการขยับแล้วมันน่ารักเหลือเกินนะ
ต้องไวต้องรีบต้องเร่งครับ
ยกที่สองนี่เป็นภาพช้าของยกที่สอง
ฝ่ายน้ำเงินนี่สลาตันเนี่ยเดินเข้าหาเตะขา

ครับ ตามจำนวนยกเลยนะครับความเข้มข้นสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจ
จากยกนี้ไปแล้วนะครับสองยกนี่เห็นชั้นเห็นเชิงกันแล้วนะครับ
ยกสามมาเปิดเกมเลยสลาตัน
มวยดุอยู่แล้วโอ้โหตัดลำตัวด้วย

ออกอาวุธแต่ละอันเนี่ยแต่ละดอกแต่ละแข้งนี่โหแน่นๆทั้งนั้น

ตั้งรับก่อนเลยครับกางเกงสีแดงเก้าเด้งยังไม่ได้โต้เลยนะเนี่ย
ว่าวันทรงชัยนี่ออกคู่มวยมาแต่ละคู่นี่ต้องละเอียดพิถีพิถันครับ
และไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวังโดย
ในอดีตที่ผ่านมานะ จัดถึงสี่ช่องด้วยกันครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เอาละครับเกมตอนนี้เริ่มค่อยสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ
กับมวยชุดเล็กน่ารักมวยเงินแสนครับคุณผู้ชม
อยู่ข้างนอกแบบนี้ครับกางเกงสีแดงนี่

รอจังหวะระวังได้ดีเลยแข้งขวา
ตัดลำตัวอีกแล้วสองสองหมัดติดเลย
โอ้โหเราเป๋เลย

แม่โดนหมัดเข้าไปมันทำท่าจะไม่สบายอะพี่ปา
เมา เมาเป็นยุงเมายา ทำท่าจะไม่สบาย
เจอขวาเต็มเต็มครับสลาตันมาชุดชุดใหญ่ชุดใหญ่เลย
เลือกเลยเลือกเลย

นี่เป็นไฟท์ที่สี่นะครับที่เจอกันแดงสองชนะ ชนะ สองแพ้หนึ่งอ่าหายมึน หรือยัง
ชวนแรกแล้วสลาตัน ค่อยบ่อยั่น สู้ทุกรูปแบบครับ
หมัดเป็นหมัดเข่าเป็นเข่าศอกเป็นศอก
หัวใจนี่มันแม่มันเกินอายุเกินตัวจริงๆเลยนะครับสลาตัน
โตโยต้าระยองโดนแล้วเมาเลยนะทำท่าจะไม่สบายอีกแล้วอะพี่บา
โคตรเร้าใจแล้วครับว่าอย่างนั้นเถอะ
ต้านอยู่หรือเปล่าครับกางเกงสีแดงน้ำเงินนี่มันไม่มีอะไรจะเสียบุกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
นมไข่ขาดไม่ได้ยุบนิดเดียวเสร็จทันทีนะครับ
เด้ง ออกอาวุธมาน่ากลัวด้วยนะครับ
สลาตัน หมดไม่ได้เลยนะครับแดง
เจอรัดแบบนี้โอ้ลูกถนัดของน้ำเงินด้วย
รัดแบบนี้แม่ไปพลาดโดนหมัดกลางยกสามพี่ปะ
เอาละครับต้องต้องรีบต้องไวแล้วครับ
เจอไปหนึ่งเมายังยังโดนอยู่สวนด้วยศอกตลอดนะครับ
เก้าเด้งในช่วงปลายยกที่สาม
แข้งนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับสลาตัน
โอ้หัวจิตหัวใจพละกำลังนี่เหลือเฟือเลย
ไล่บี้ติดๆครับอยู่ห่างไม่ได้แล้ว
ละกำลังมีเท่าไหร่นี่บวกอย่างเดียวเลย
ไม่มีอะไรจะเสียแบบนี้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เกิดขึ้นได้
อย่างที่ได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
เป็นรายการมวยที่ความเชื่อถือสูงแล้วครับ
เป็นที่ยอมรับของบรรดาพี่น้องแฟนมวยทุกยุคทุกสมัยครับ ยี่ห้อนี้เปิด
เปิดก๊อกสองมาก่อนเลยนะครับสลาตัน
รับเยอะรับเละรับหมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วครับ

บวกหมัดสวยด้วยนะครับรักจังหวะสอง
ต้องหลบให้ดีนะครับเนี่ยถ้าหลบไม่ดีต้องระวังแบบนี้ด้วย
ต้องระวังนะครับเริ่มที่จะเนี่ยแรงขึ้นมาแล้ว
หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นี่ไงต้องระวัง นี่โอ้โหไม่ทันโดนศอก โอ้โห
รอมาหลายจังหวะแล้วนะพี่ป่าลูกเนี่ยลูกศอกเนี่ย
ดักมาหลายทีโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ไหวหัวทิ่มเลยสลาตัน
มันแรงไม่พอไงสลาตันไง

สองแรงปะทะครับศอกขวาเข้าไปเต็มเต็มจุดโฟกัสกับเรียบร้อยครับ
แม่ ลูก เนี่ยครับที่ทางก้าวเด้งนั้นรอจังหวะมาหลายครั้งแล้วครับยกที่ สาม
สุดท้ายแล้วก็สำลิดผลในช่วงปลายยกที่สามนี่เองเดี๋ยวดูภาพช้าด้วย

นี่คือยอด มวย เล็กในสายงานวันทรงชัยนะครับ ก้าวเด้ง อืม
แม่เปิดหัวมาคู่แรกวันนี้ใส่ กันแบบ สุดๆเลยนะครับ เฮียนเลย
เดี๋ยวดูภาพช้ามีไหมว่าโดนยังไง
แม่ก่อนโดนศอกลงไปนี่ทางก้าวเด้งเองเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะครับ
ประกบในตีเสียงเฮนี่ดังขึ้นมาเลย

เมาเลยทำท่าไม่สบายแล้วก็ไม่สบายจริงๆเลยนะครับ
ถ้ามีภาพช้านี่เห็นอ้าวมี
ดูเลยครับโดนยังไงพี่ปะ จังหวะเนี่ยรอโอ้โหโดนก่อนด้วยนะครับ เนี่ยศอกเข้าไป
เลยครับทีเดียว ดักลูกนี้มาหลายจังหวะแล้วนะครับเพิ่งจะมาสำลิดผลเอาในช่วงปลายยกที่สามนี่
ไม่ได้เราเจออย่างนี้จุดโฟกัสเลย

ลุกขึ้นมานี่เมาด้วยแล้วลงไปหัวปักพื้นอีก

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับหลังจากจบภาพช้าแล้ว
ดูช้าๆชัดๆไทยรัฐทีวีนี่มีให้ชมทุกมุมเลย
สวยสดงดงามเลยสอกเข้าไปไม่โดนครับ
แต่ตัวเองบวกมา ทีเดียวเท่านั้นแหละครับ